เอาล่ะคุณผู้ชมค่ะช่วงปีใหม่แบบนี้อยากจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวให้ทั่วไทยเลยนะ คะ ครับ อืม
โดยเฉพาะตอนนี้ภาคอีสานก็มีที่ท่องเที่ยวเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ
พาพาคุณผู้ชมไปเที่ยวทุ่งดอกไม้ดีกว่าที่นี่เขาว่ากันว่า
ถูกเนรมิตไปด้วยดอกไม้นับแสนดอกค่ะสวยงามขนาดไหนไปพิสูจน์ด้วยตาของเราเลยค่ะ
ไปค่ะ บุกกันไปที่นี่เลยนะคะ งานมหัศจรรย์พันไม้นานาชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ
เฮ้ยคุณ นิวนาว น้องใบตอง มันคุ้นๆนะเนี่ยเราเคยอ่านไปแล้ว เนี่ยค่ะ ค่ะ เราพาไปแล้ว
นี่ไงเขาจัดอยู่ที่สวนสาธารณะบึงทุ่งสร้างเขตเทศบาลนครขอนแก่น
เขาเนรมิตมาเป็นพื้นที่ที่เรียกได้ว่าเป็นประสาทแห่งดอกไม้
ชื่อภาษาอังกฤษเขาก็มีนะ อะไรเอ่ย
คุณ อมอะไร ไว้คะ สองพันสิบ ออกให้หน่อยค่ะ คาย ลิ้นก่อนค่ะ เออ
คือเขาเนรมิตพื้นที่ตรงนี้นะคะให้เป็นทุ่งดอกไม้ที่สวยงามที่สุด
มีพันไม้ดอกไม้นานาชนิดมาประดับตกแต่งกว่าแสนต้นนะคะ ครับ
แล้วก็ยังมีปฏิมากรรมฟางที่อย่างที่บอกเราเคยเล่ากันไป ใช่
เป็นรูปไดโนเสาร์เพราะขอนแก่น ก็มีไดโนเสาร์เยอะแยะ ค่ะอืม ครับ
เอามาประดับประดาให้นักท่องเที่ยวได้มาเที่ยวชมได้มาถ่ายรูปกันนะคะ อืม
นอกจากจะได้เที่ยวชมพันไม้แล้วค่ะก็ยังจะได้ชมความสวยงามของป้อเทือง
และดอกทานตะวันบนพื้นที่กว่า แปดสิบ ไร่ อ่าฮะ
บอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยมันเบ่งบานงามสะพรั่ง เต็มพื้นที่กว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น ต้นด้วย ครับ
และใครอยากจะไปชมความสวยงามด้วยตาของตัวเองนะคะ
จัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่องไปจนถึงวันที่สามมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสอง
เปิดตั้งแต่แปดโมงเช้าจนถึงสองทุ่ม ไปกันได้เลยเพราะว่าช่วงเช้า ครับ
มันก็จะได้ภาพที่สวยอีกแบบหนึ่ง
ที่ยงก็จะได้ความงามอีกแบบนึงเย็นโพล้เพล้พลบค่ำ
ก็จะได้ความสวยงามที่หลากหลายกันไปมีโอกาสก็ไปกันได้ตลอดทั้งวัน
อยากให้ไปมากเลยขอนแก่น ที่นี่เขามีโซนจัดแสดงเยอะมากนะคะ
หลายโซนนะคะลองไปกันดูเพราะว่างานนี้จัดยิ่งใหญ่มากจริงเลย
แล้วก็ยาวไปจนถึงต้นปีหน้าเลย ขอนแก่นนี่ดีอาหารอร่อย
ค่ะสาวก็สวย ใช่ครับ หนุ่มๆก็หล่อ
สังเกตได้เพราะว่าดาราเนี่ยนะที่มาจากขอนแก่นเยอะ

ที่นั่นคนหน้าตาดีนะจะบอกให้ไปรวมกันไว้ที่ขอนแก่นครับ